ดูคดีนายเปรมชัยกันหน่อยนะคะวันนี้
คุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ประเทศไทย

แต่ว่าเรื่องของคดีความนั้น
ล่าสุดค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะ

ส่งให้อายการส่งฟ้องได้ในวันที่

ส่วนเรื่องของการเรียกร้อง

ดูแลคดีนี้ดีค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

กับพวกในข้อหาลักลอบ
ล่าสัตว์ป่าที่กองบังคับการปราบราม

พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เพื่อเร่งรัดผลตรวจชิ้นเนื้อคราบเลือด
ร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกด้วย

มาสอบปากคำนายชัยวัด
ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือ
และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ
ถึงประเด็นผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

ได้รับผลตรวจกลับมาไม่ครบถ้วนค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ไป

ซึ่งตรวจสอบดีเอนเอเสือดำบนมีดแล้ว
แต่ไม่น่าจะใช่อาวุธที่ใช้ชำแหละหั่นกระดูกเสือ จึงสั่งการให้กรมอุทยานเร่งรัดผลการตรวจ
การบนมีดอิโต้เป็นมีดทำครัวแล้วก็เขียงที่พบบริเวณเต็นต์ของนายเปรมชัยกับพวก หลังได้รับรายงานว่า
มีดีเอ็นเอเสือดำบนอุปกรณ์ดังกล่าว
จึงต้องตรวจหาดีเอนเอบุคคล

สารเคมีที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ใช้ตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เสือดำในครั้งแรกทำให้การ
ตรวจ ดี เอ็น เอ บุคคลไม่ชัดเจน เนื่องจากถูกทำลายไป จึงยังไม่พบ ดี เอ็น เอ ที่ตรงกันกับผู้ต้องหาทั้ง สี่ คน แม้ว่า ดี เอ็น เอ จะไม่ตรงแต่ว่าสำนวนคดีขณะนี้คืบหน้าไปแล้ว

ทั้งหมดเก้าข้อหาโดยจะสรุปสำนวน
ส่งอายการ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

ในฐานะผู้ดูแลแล้วก็กำกับคดีนี้

จากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยติดตามคดีนี้

ในการทำงานของพลตำรวจเอกศีวรา
ทำสำนวนแต่เข้าไปกำชับดูแลการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนเท่านั้น
ตนมอบหมายให้ทำหน้าที่ก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน
และตัวเองก็ตรวจสอบการทำงานตลอดเวลาด้วย
ถ้าพบพิรุษถ้าพบว่าบกพร่อง

แต่ตอนนี้ยังไม่พบพิรุษยังไว้ใจอยู่

ท่านพูดชัดเจนนะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ